คุณดวงฤทธิ์บุญนาคนะฮะสถาปนิกนักออกแบบชื่อดัง
แล้วก็เป็นสมาชิกกลุ่มแคร์ด้วย
ที่เขาจะซูมคออะไรต่างคุยกับคุณทักษิณบ่อย
ก็อย่างที่ทราบ ตอน ช่วง การเมืองเข้มข้น ช่วง หาเสียงช่วง จับ ขั้ ว จัดตั้งรัฐบาลเน ภาพในการ แสดงออกของผม Freedom to be Freedom to act
คุณดวงฤทธิ์เนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาเชื่อว่าพักเพื่อไทย
ไม่จับกับพลังประชารัฐ ไม่จับกับลุง เพียงเพราะ ว่าผม อยาก ไม่จับสองลุงแน่ ๆไม่จับกับภูมิใจไทยด้วย
เขาบอกภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
ถ้าจับนะเอาขี้มาปลาหัวผมเลย
ขอดูโพสต์หน่อยโพสต์ของคุณดวงฤทธิ์ นะฮะ ที่เคยโพสต์เอาไว้
ขอตอนแรกที่เคยแถลงที่เคยโพสต์เอาไว้
ไม่เป็นไรเขาบอกว่าถ้าเกิดจับเนี่ย อันนี้ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคม
อันนี้คือหลังเลือกตั้ง สามวัน อันนี้คือ
ใช่ค่ะอันนี้คือโพสต์ที่สองโพสต์แรกรู้สึกจะมีนาคมอ่า

เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลเท่านั้นไม่มีการเปลี่ยนคั่วสลับข้าง
ไปจับกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแน่นอน

เลิกปั่นเลิกฝันเพอร์เจอร์กันได้แล้วนะครับ
เพราะตอนนั้นมีกระแสว่าเอ๊ะเพื่อไทยอันดับสองจะจับกับก้าวไกลอันดับหนึ่งไหม

เขาอยากให้คั่วเนี่ยคั่วประชาธิปไตยนี่เนี่ยใช่ไหมต้องจับด้วยกันเนี่ย
ผิดไปจากนี้ผมให้เอาขี้ปลาหัว
นั่นไงวงเล็บอีกรอบเพราะมีนาคมโพสต์ไปรอบนึงแล้ว
มีไหมโพสต์รอบแรก เมื่อมีนาคม
ไม่เป็นไรนี่นะฮะเอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยวันนี้
คุณดวงฤทธิบุญนาคเนี่ยให้สัมภาษณ์กับพี่ยุทธ์
คุณสรยุทธ์ในกรรมกรข่าวเมื่อช่วงเช้า ค่ะ
บอกว่าที่ว่าจะให้ปลาขี้ใส่เนี่ยนัดหมายวันเสาร์เสาร์ที่สองกันยายน
ใช่ค่ะอีเวนต์จัดขึ้นเป็นระยะเวลา สิบเอ็ด นาทีถ้วน

เขาเตรียมไว้ให้ด้วยคือใครไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาขี้มาเอง

เนื่องจากติดต่อไปทางกรทมแล้ว
จะขออุจจาระจากรถอุจจาระของกรทมเนี่ย

คุณดวงฤทธิ์ก็จะสวมถุง พลาสติก คุม อะไร เรียบร้อย และเมื่อ มันไม่ได้เกิดขึ้นในวิธีที่ผมคาด หวัง
ซึ่งสถานที่ตรงนี้อยู่ในความรับผิดชอบของคุณสมบัติบุญงามอนงหรือบอกกลายจุดนะฮะ

เสาร์สองกันยายน สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะเวลานัดหมาย
คุณอรัชพรถ้าว่างก็ ไปสังเกตการณ์ได้

นี่ฮะจะใช้จุดตรงนี้นะฮะลานจอดรถนะครับเป็นที่โล่งแจ้ง
ยังไม่ได้มีการจัดเตรียมอะไรนะฮะวันนี้คุณสุชาดาก็เลยไปคุยกับบอกกรลายจุดนะ
คุณสมบัติคุณสมบัติบอกเอาจริงแล้วส่วนตัวไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ
มันเป็นสิ่งที่เกินความรับผิดชอบของคุณดวงฤทธิ์แต่พอได้คุยกันถึงเจตนาคุณดวงฤทธ
ก็ชื่นชมในสัจจะที่เขาประกาศเอาไว้ เขาจำเป็นต้องทำไม่อย่างนั้นมันไม่มีทางออก
วันนี้คุณดวงฤทธิ์ก็บอกกับคุณสรยุทธ์นะ บอกต้องทำแบบนี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันปลดแอกตัวเองไม่ได้
มันพูดไปแล้วไง จากนี้ไปจะไปแสดงความเห็นทางการเมืองจะพูดวิพากษ์วิจารณ์มัน ค่ะ
มันไม่ได้มันถูกปรามาสไปแล้ว ถ้ามันติดค้างตรงนี้อยู่ว่าคุณไม่รับผิดชอบคำพูด เลยต้องทำ
สถานที่ตรงนี้นะฮะเป็นที่กลางแจ้งจะมีสระน้ำขนาดใหญ่มาตั้งตรงกลางลานนะ
มีพลาสติกป้องกันการกระเด็นเลอะเทอะ จุดปลาเนี่ยจะอยู่ห่างจากคุณดวงฤทธิ์หกเมตร
คุณดวงฤทธิ์อาจจะนั่งหรือยืนอยู่ตรงกลางสระน้ำใส่ชุดใส่หมวกเรียบร้อยป้องกันการบาดเจ็บด้วยนะฮะ
ป้องกันเรื่องของเชื้อโรคอะไรต่างจากขี้วัวด้วยก็จะมีทีมที่เข้ามาจัดการทุกอย่าง
เอาฟังคุณสมบัตินะฮะบอกกรายจุด
จะเอาขี้เองก็ได้นี่ก็จะกลายเป็นแวมไพร์ซื้อหวังในใจว่าจะ
ตานะเขาก็มีชุดอยู่จุดที่คนจะเกลี้ยงก็ต้องประมาณหกเมตรอะหกเมตรก็ปาถึงอะ
ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันก็จะไม่แรงจนเกินไปถ้า
มันอยู่ใกล้มากมันแรงมากนะฮะมันเป็นเรื่องที่อันตรายผมหวังว่าคนคนจะคนจะปลาเนี่ยไม่น่าจะเยอะถ้าจะปลาควรจะปลาทีละ
คุณสมบัติบอกว่าก็เดี๋ยวจัดกิจกรรมตรงนั้นกัน
ตามวันเวลาที่บอกนะแล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครเอาของจริงมา

ขอดูหน่อยเมื่อสักครู่นี้

ทางทีมงานจะเตรียมขี้ไว้ให้

ถ้าจะเอามาเองเนี่ยจะเป็นขี้วัวนะ